เขามีการสร้างสรรค์เวทีหมอลำขึ้นมาใหม่
จากที่แบบไซส์บิ๊กใหญ่นี่นะ
เขาย่อขนาดเป็นเวทีหมอลำมินิได้

คุณเห็นไหมคะเป็นการย่อส่วนเวทีหมอลำใหญ่ๆ มาขนาดแบบเล็กๆพกพาได้

เหมือนเลยเหมือนไปนั่งดูหมอลำที่เวทีจริง
ริงเห็นแบบนี้แล้วตื่นตาตื่นใจและตื่นเต้น
คุณยายบอกบอกเคยเห็นหมอลำเวทีหมอลำหน่อยป่ะนี่เออเออ

ไม่เคยเห็นอะไรเล็กน้อยอย่างนี้กับเวทีหมอลำ

เก่งมากที่สุดเลยค่ะคุณชนะ
คุณ ถูกต้องเลยมันยากยังไงคะคุณที่คุณแปล ผมก็อยากดีใจบ้างอะ เออเนี่ยค่ะคุณผู้ชมขาบอกเลยว่า

เขาก็เป็นนักร้องเป็นศิลปินอยู่แล้วหรือเปล่านะ

ซึ่งจะบอกอย่างนี้ว่าเขามีความสามารถในการประดิษฐ์คิดค้น
ทำเวทีหมอลำ
ในลักษณะเหมือนเป็นโมเดลของเล่นอะแล้วทุกอย่างออกมาเสมือนจริงอะ
มีไฟแสงสีเวทีมีระดับเป็นชั้นอย่างนี้นะคะ
เหมือนทุกอย่างและทุกชิ้นที่ทำเนี่ยเป็นแบบแฮนดเมสร้อยเปอร์เซ็นต์
เขาก็ออกแบบนะคะมีการเชื่อมต่อชิ้นส่วนต่างให้แข็งแรงมั่นคงทาสี
แล้วก็เคลือบเพื่อให้มันคงทนแล้วก็ประกอบไฟแสงสีเข้าไป
จนกลายมาเป็นเวทีหมอลำจิ๋วนะ ส่วนเวลาที่ใช้ในการทำประมาณ หนึ่งถึงสอง โอ้ดี
เดือน ค่อนข้าง นานเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขานั่งทำอยู่อย่างเดียวเนาะ หนึ่งถึงสองเดือนนะครับ
ส่วนใครที่อยากจะซื้อหาเอาไปเก็บไว้ดูหรือชื่นชอบเป็นการส่วนตัว
แล้วก็บอกเลยว่าเตรียมเงินไว้เพียงแค่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น
ผมว่างานดีอย่างนี้กับราคานี่ถือว่าไม่แพงนะ
ดิฉันว่ามันคุ้มเพราะงานฝีมือร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็เขามีรายละเอียดจริงอะค่ะ
เริ่มต้นที่ ห้าพันเก้าร้อย บาท ใครอยากจะไปดูผลงานเพิ่มเติม
อยากจะไปสอบถามราคาหรือสั่งแบบที่ต้องการ
ก็ต้องขอบคุณแล้วก็ชื่นชมไอเดียมากนะคะที่ทำได้ขนาดนี้เลยนะ
ลักษณะแบบนี้เคยเห็นนะไม่ได้มีแค่เป็นเวทีหมอลำอย่างเดียว
เป็นเวทีการแสดงงิ้วก็มี
เป็นเหมือนแบบว่าทำแบบเวทีจำลองเล็กเผื่อใครจะซื้อ

ถูกไปตั้งโชว์มีความชื่นชอบส่วนตัวแบบนั้นเนาะ
มากเข้าไปสั่งกันได้นะจ๊ะ